กรมสรรพสามิตรคุณผู้ชมครับ ทำทีทำท่าไปหาร้านอุปกรณ์มือถือ
แล้วบอกว่าคุณเนี่ยนะมีความผิดนะจะรีดเงินเขา
แต่ว่าเจ้าของร้านบอกครั้งนี้ฉันซ้อนแผน
ตำรวจมาจับได้ครับคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้ฮะ
นี่คือการแอบถ่ายที่ปั๊มน้ำมันปตท ข้างโรงเรียนในเรือถนนสุขุมวิท ค่ะ
ตะบนปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับมีรถกระบะคันหนึ่งนะครับ
ข้างในเนี่ยมีผู้จัดการร้านกับลูกน้องสาวชาวเมียนมานั่งอยู่สองคนนะครับ
แล้วก็มีกลุ่มชายชะกันตำรวจก็ให้เจ้าของร้านนะครับ
เอาซองกระดาษข้างในมีเงินนะครับห้าหมื่นกว่าบาทแหละ
เขาเรียกสามแสนต่อรองกันเหลือห้าหมื่นแล้วเดินไปนะไปนะ

เปิดประตู
เอาล่ะสิเอาล่ะสิ เจ้าหน้าที่พบผู้ชายสามคน
อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่สรรพสามิตรครับคุณผู้ชมฮะ
ส่วนเงินในรถอ้างว่าผู้เสียหายนำมาให้เพื่อจะเอาไปเสียค่าปรับ
ตำรวจไม่เชื่อเขาคุยกันไว้แล้วคุณนะ
ในรถมีอะไรบ้างมีบัตรข้าราชการระบุชื่อเจ้าของบัตร
ตำแหน่งเจ้าพนักงานชำนาญงานสังกัดกรมสรรพสามิต
มีเสื้อกั๊กสีดำติดโลโก้สองตัวอยู่ในรถด้วย
จริงไหมอะใช่ไม่ใช่อะนางสาวมณฑิลา
ใจพรมผู้จัดการร้านเล่าบอกว่านะครับนั่งอยู่ร้าน
มีชายชะกันหกเจ็ดคนสวมสกั๊กติดโลโก้เนี่ยกลมเนี้ย
มานะครับมาขอ ตรวจค้นบอกว่า ร้านคุณเนี่ยขายของหนีภาษีนะ ใช่ไหมแล้วก็มีคนมาเคาะ ประตู แล้วก็เปิดประตู
แล้วพาขึ้นรถพาขึ้นรถแล้วไปจอดที่หน้าสำนักงานกรมสรรพสามิต
ใกล้สารกลางจังหวัดสมุทรปราการ นะครับ
แล้วก็ขู่นะถ้าไม่นำเงินมาสามแสนบาทมาจ่ายค่าปรับนะ
เดี๋ยวถึงตำรวจเรื่องจะใหญ่กว่านี้นะนะครับ
เจ้าของร้านเนี่ยบอกว่านะฮะเหตุการณ์นี้น่าสงสัย

ก็เลยประสานตำรวจนะครับนำไปสู่การซ้อนแผนจับตัวได้สามคนเลย
คุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่า
จริงครับ เจ้าหน้าที่จริงครับคุณวราพร โอ้โห
ตำรวจแจ้งข้อหาเจ้าหน้าที่สรรพสามิตรสองคน
ฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินโดยมิชอบ
เป็นเจ้าพนักงานละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกันโชคทรัพย์
ส่วนพลเรือนหนึ่งคนถูกแจ้งข้อหาเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงาน
ทั้งสามคนให้การปฏิเสธให้การปฏิเสธยื่นประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนและจะมีการขยายผล
ขณะที่กรมสรรพสามิตตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อได้จริงแล้ว
ขอเวลาห้าวันว่าชุดจับกลุ่มปฏิบัติตามขั้นตอนหรือเปล่า

แล้วระหว่างนี้ได้ให้เจ้าหน้าที่ที่ถูกจับกุมเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าของร้านนะครับ
ได้ไปเสียภาษีนำเข้าแบตเตอรี่อิเล็กทรอนิกส์

ที่สำนักงานสรรพสามิตรแล้วก็บอกว่า

เนื่องจากไม่ทราบว่ากลุ่มคนทั้งหมดเป็นเจ้าหน้าที่
ขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิดครับ ที่ไปจ่ายที่นั้นก็เราก็ไม่รู้ไม่รู้ไงพอรู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริง อ่าเราก็เสียความรู้สึกก็เลยมาจ่ายค่าเสียค่าปรับครับ
ทีแรกเราไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือไม่จริงก็ ว่าเป็นเป็นคนที่แอบอ้าง อ่าเราไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงไงสุดท้ายรู้ว่าเป็นเจ้าหน้าเจ้าหน้าที่จริงเราก็เลยอ่ามาเสียค่าปรับ ครับอ่าเป็นไงเข้าใจผิดครับใช่ครับเป็นเจ้าหน้าเป็นเจ้าหน้าที่จริงครับ ใช่ครับ ใช่ครับทำตามหน้าที่ครับผมต้องขอโทษอย่างสูงเลยครับผม การเข้าใจผิด เองใช่ไหม เจ้าหน้าที่เขาทำตามหน้าที่ใช่ไหม คุณขอโทษก็ขอโทษไปแต่ตำรวจเขาบอกว่า
คดีมันเริ่มแล้วอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนแล้ว
เดี๋ยวก็จะทำสำนวนส่งให้อายการตัดสิน
ว่าท่านจะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องครับ